สุดท้ายเนี่ยมันต่ำเกินไป
ลมมันพัดล่มของแม่ค้าที่ไปเปิดร้านอยู่อะ
ปิวไปโดนหัวคนหัวแตก
เด็กคนนึงนั่งระบายสีรูปปั้นไดโนเสาร์อยู่

เละเทะเพราะลมของใต้ปีกของเฮลิคอปเตอร์
มันพัดแรงแบบนี้ครับ
โอ้โฮ เนี่ย

แต่เห็นไหมมันมีผ้าใบที่เป็นล่มของแม่ค้าที่เปิดร้านอยู่
แล้วร่มแม่ค้าเนี่ยคุณผู้ชมระวังอะไรรู้ไหม

ใช่ แล้วมีอันหนึ่งปลิวไป เหล็กก้านร่มเนี่ยยาว
โดนหัวคนแตกนะฮะ
โอเคล่ะเป็นความตั้งใจของของเจ้าหน้าที่เนาะที่
เขาเห็นตื่นตาตื่นใจเราไม่เคยเห็นปีละครั้งแต่มันต่ำเกินไป
ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยววิ่งกันอุตลุดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
ประสงค์ของเทศบาลนะฮะก็มีแม่ค้ามาขายของก็มีร่มของแม่ค้าเห็นไหม
ถูกแรงลมใต้ปีกของเฮลิคอปเตอร์มันพัดปิวล่มหักโค้นปิวไปหลายอัน
มีคนโดนล่มฟาดหัวแตกไปนะฮะก็มีคำถามว่าเอ๊ะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานไหน
ทำไมถึงกะระยะความสูงความต่ำไม่พอหรืออย่างไรทำไมบินต่ำจังเลย
แล้วลมมันมาแรงจังเลยเด็กอยู่เต็มไปหมดมันอันตรายมีคำถามเยอะครับ
นะฮะแต่ก็เราไปสังเกตเห็นป้ายเป็นป้ายประชาสัมพันธ์การจัดงาน
เฟซบุ๊คของเทศบาลตำบลบ่อตรุษเองก็มีการโพสต์ภาพนี่ฮะคุณผู้ชมนี่
เฮลิคอปเตอร์ภาพนักบินอะไรต่างๆที่ขึ้นไปว่าจะมีการโปรยขนมให้ฟังให้ให้ให้
ให้ดูกันนะฮะนี่ก็เป็นภาพแบบนี้

ทีนี้ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม

อีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองสงขราครับ
นะนี่นี่นี่ในชายหาดสมิลา

เห็นไหมดูสิดูสิ คนแทบปลิ้วอะ

แล้วเข้ามาต่อเพื่อที่จะเอาขนมมาโปรยให้กับเด็กที่ชายหาด

ก็ลมพัดแล้วน้องเขานั่งระบายสีอยู่นี่
ที่โต๊ะแล้วพอลมพัดมามันก็พัดทุกอย่างไปหมด

ชาวบ้านที่นั่งพักผ่อนอยู่คุณป้าคุณลุงโอ้โหไม่ไหวคุณผู้ชม

คนถ่ายคลิปยืนยันว่าจุดนี้

แล้วก็เอาขนมมาโปรยอะไรแบบนี้

ไม่ได้ตำหนิท่านที่ปฏิบัติหน้าที่
เอาไว้เป็นบทเรียนว่าบางทีมันไม่ควรจะบินต่ำเกิน

แบบนี้หรือต้องประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องบินจะไป

แล้วเอาขนมโปรยมาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเข้าไปหรือเปล่า

เพราะว่าเรากลัวเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวความสนุกมันจะกลายเป็นไม่สนุกแทนนะครับ